ปฏิบัติการการค้นหาผู้สูญหายจากเหตุการณ์เรือหลวงสุโขทัยอับปาง
ลงกลางทะเลที่บางสะพานประจวบคีรีขันธ์วันนี้วันที่เจ็ดแล้วนะฮะ
ก่อนหน้านี้ก็มีการค้นพบร่างของผู้ที่เสียชีวิตลอยอยู่กลางทะเลเจ็ดร่าง
ล่าสุดเมื่อคืนนี้พบอีกสองร่างนะฮะ
ล่าสุดในวันนี้คุณผู้ชมครับทางครอบครัวเองก็ยังคงมีความหวัง
มีปฏิหารตราบใดที่ยังไม่ได้มีการเจอร่างหรือยังไม่ได้มีการยืนยันอัตลักษณ์บุคคล

ทางด้านของผู้การทัพเรือภาคหนึ่งครับพร้อมกับเสนาธิการทัพเรือภาค
เรือหลวงสุโขทัยประสบเหตุอับปางลงเมื่อตอนเที่ยงคืน สิบสอง นาที
ของวันที่ สิบเก้า ธันวาคมที่ผ่านมา เมื่อวานนี้สองทุ่มโดยประมาณครับ เจอร่าง
แล้วอยู่ที่เรือหลวงนราธิวาสซึ่งก็จะเข้ามารับการส่งบำรุง
กำลังส่งกำลังบำรุงช่วงประมาณบ่ายสองถึงบ่ายสามนะครับ ขณะเดียว
กันเมื่อวานนี้มีการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลแล้วเสร็จหนึ่งนายระบุ
ตัวตนได้อย่างชัดเจนคือพลทหารวรพงศ์บุญละครครับ ร่างอยู่
ที่สถาบันนิติเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจ ก่อนจะนำร่างไปที่
สัตหีบส่งมอบให้กับครอบครัวต่อไป ส่วนภารกิจการค้นหาใน
วันที่ เจ็ด นี้นะครับก็จะประกอบไปด้วยการค้นหาทางน้ำก็
จะมีเรือหลวงตากสินเรือหลวงกระบุรีเรือหลวงนราธิวาสเรือ
หลวงนเรศวร รวมไปถึงการค้นหาทางอากาศเพิ่มเติมด้วย
ครับจากอากาศยานจากเฮลิคอปเตอร์หน่วยงานต่างๆที่เขาจะ
ช่วยกันแล้วก็ทางฝั่ง เน้นหาบริเวณริมชายฝั่งด้วยเพราะว่า
เผื่อคลื่นซัดขึ้นมาเกย จะได้ให้ความช่วยเหลือได้อย่าง
สินจะขยับเข้ามาใกล้ฝั่งหน่อย
เรือหลวงนเรศวรจะอยู่ตอนล่างของอำเภอบางสะพานคาบ
เกี่ยวเชื่อมต่อกับอำเภอประทิวของชุมพรและสุราธานี
นี่คือการวางจุดค้นหาครับ
ขณะที่สอนชนภาคที่สองของสุราษฎร์ธานี
ก็มีการจัดตั้งศูนย์ประสานความช่วยเหลือผู้ประสบภัยส่วนหน้า

ก็จะมีกำลังพลพร้อมค้นหาผู้ประสบภัยเช่นเดียวกัน

การนำเรือเล็กออกไปด้วยการนำเจ็ตสกีเข้ามาช่วยในภารกิจนี้
ทีนี้เรื่องของการพิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเนี่ยครับ
ที่ผ่านมาเวลาเจอร่างผู้เสียชีวิต
ก็จะส่งขึ้นมาพิสูจน์ที่โรงพยาบาลตำรวจใช่ไหมครับ
แต่ว่าจากนี้ไปเพื่อความสะดวกรวดเร็ว
ทีมแพทย์พิสูจน์อัตลักษณ์บุคคลเนี่ยล่าสุดบิ๊กโจ๊ก

รองผบตรจัดชุดนิติเวชที่มาครั้งแรกเนี่ย
ให้มาประจำการที่ประจวบคิรีขันธ์เลยครับ
ในวันจันนี้นะฮะก็คือถ้าเจอร่างไม่ต้องตีขึ้นมากรุงเทพแล้ว
ให้เบ็ดเสร็จอยู่ในพื้นที่ประจวบคีรีขันธ์เลยครับ
ความรวดเร็วอำนวยความสะดวก
ส่วนร่างที่ยืนยันตัวตนได้ล่าสุดก็คือ
ร่างของพลทหารวรพงศ์บุญละครเนี่ย
จะมีการนำส่งไปที่อำเภอสัตหีบ
ประกอบพิธีทางศาสนาให้ทางครอบครัวมารับร่างต่อไปนะครับ
นอกจากนี้ผู้บัญชาการทัพเรือภาคหนึ่งยืนยันนะครับว่า
หมู่ช่วยเรือที่สองกำลังติดตามข่าวทางอากาศอย่างใกล้ชิด
แล้วถ้าหากพร้อมเมื่อใดจะลงปฏิบัติภารกิจในทันทีนะครับ
แม้ว่าคลื่นลมจะแรงก็จะลงทันที
แต่ต้องคำนึงความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ด้วย
อันนี้น่าจะเป็นประเด็นเรื่องเกี่ยวกับว่าหลังจากที่ไปเจอว่า
เรือหลวงสุโขทัยจมดิ่งสู่ก้นทะเลในลักษณะที่ยังตั้งลำเหมือนกับอยู่บนผิวน้ำ
ดูก่อนว่าคลื่นลมปลอดภัยไหมค่อยส่งกำลังพลลงไป
เพื่อเช็คอีกทีว่ามีร่างกำลังพลติดอยู่ในเรือนั้นด้วยหรือไม่
ก็คือภาพนี้ที่เมื่อวานเราเห็น นี่คือภาพส่วนหัวเรือ ค่ะ
เดี๋ยวจะมีภาพส่วนท้ายเรือด้วยมันน่าแปลกใจตรงที่ว่า
ลักษณะของการตั้งลำเรือเนี่ยเหมือนแล่นอยู่บนผิวน้ำเลย ใช่
ทั้งที่จมดิ่งลงไปแล้วไม่ได้มีการแตกหักเลยนะฮะ
ถ้าดูจากภาพเบื้องต้นเนี่ยจากโซน่าที่มีการสแกนได้เนี่ย
อันนี้บางคนเขาก็มองว่าเป็นเรื่องแปลกประหลาดเหมือนกัน

นี่นะฮะลองฟังเสียงของผู้บัญชาการทัพเรือภาคที่หนึ่งเพิ่มเติมครับ
ร่างที่รอพิสูจน์ที่เหลืออยู่นะครับ
ขณะที่ที่ขึ้นไปอยู่ที่นิติเวชแล้วนะครับก็คือจำนวนหก หกราย
แล้วก็จะขึ้นมาในช่วงที่ได้กล่าวไปแล้วนะครับ อีกสองรายนะครับ
อันนี้คือผลการดำเนินการในส่วนของการที่พบ ผู้ประสบภัยนะครับ
เราจะปูพรมนะครับ ตั้งแต่จุดที่เราอยู่ที่นี่เลยนะครับ คือบางสะพานประจวบ แล้วก็ไปชุมพรแล้วก็สุราษฎร์นะครับ
ทีนี้สำหรับญาติและครอบครัวของผู้สูญหายที่เขาเฝ้ารอข่าวเนี่ยครับเมื่อช่วงเช้าปรากฏว่าญาติของจ่าโทสหรัฐอีสาหนึ่งในผู้สูญหายเนี่ยเป็นลมนะฮะ อ๋อเหรอคะ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องมาช่วยกันปฐมพยาบาลคือมีโรคประจำตัวคือหอบหืดด้วยแล้วก็ตีรถส่งไปโรงพยาบาลบางสะพานเลยครับ ค่ะ
คุณมาลินีผุดผ่องน้าของจ่าโทสหรัฐบอกว่าครอบครัวเนี่ยมาเฝ้าตามข่าวเนี่ยเจ็ดวันแล้วนะครับ
และตามความเชื่อก็มีการทำพิธีเพิ่มเติมด้วยขอให้มีปฏิหารขอให้เจอหลานอย่างปลอดภัย น้าอีกคนหนึ่ง
คุณขวัญคุณผู้ชมเชื่อไหมเขากินข้าวไม่ลง คือไม่ยอมกินข้าว คือรู้ว่าตัวเองต้องแข็งแรงเพื่อรอฟังข่าวนะแต่มันกินไม่ลงจริงๆบวกกับ เป็นหอบหืดด้วย
ก็เลยเนี่ยฮะเป็นลมล้มพับเลยครับ ทุกคนยังกลัวแต่ในความกลัวลึกๆยังมีหวัง ขอให้มีปาฏิหาริย์ครับ
ในมุมของอาจารย์ออสครับรองศาสตราจารย์ดรวีรชัยพุทธ วงศ์ครับ อาจารย์ที่ มหาวิทยาลัย เกษตรศาสตร์ท่านนี้ให้สัมภาษณ์ถึงกรณี ที่ มีญาติผู้สูญหายเ ขาอาจจะมีคำถามเป็นไปได้ไหมกรณีที่เรือเนี่ยจมอับปางลงสู่ก้นทะเลแล้วจะมีการดูดร่างของกำลังพลลงไปด้วย ผมก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับ ผู้สูญเสียนะครับใน เรือ สุโขทัยนะครับ
เพราะมันจะมีปรากฏการณ์น้ำดูดไปกับเรือตอนที่จมลงใช่ไหมฮะ

เดี๋ยวฟังอาจารย์ออสอธิบายหน่อยครับ
แรงดูด นะครับแรงดูดของน้ำทะเลนะครับ
เกลียวคลื่นแรงดูดช่วงที่เรือจมเนี่ยนะครับ
ก็อาจจะทำให้ จมลงไป ในน้ำนะครับ
ก็คือชูชีพไม่สามารถช่วยช่วยได้นะครับ

เพราะฉะนั้นเนี่ยศพต่างก็จะอยู่บริเวณเรือ
หรือเจ้าหน้าที่บางส่วนที่ออกจากเรือไม่ได้ก็จะติดไปกับเรือ
แต่ว่าใต้ท้องทะเลเนี่ยนะครับ
การสัมผัสอากาศเนี่ยน้อยกว่านะครับจะ
จะต่างจากการเสียชีวิตในน้ำกับเคสอื่น
สภาพน้ำทะเลมีเกลือนะครับโซเดียมคลอไรด์
แล้วก็การสัมผัสอากาศนี่น้อย
หลังจากที่เกิดการย่อยสลายเองโดยที่ไม่ใช้ออกซิเจนมากเนี่ยนะครับ
ก็จะเกิดก๊าซ เขาเรียกว่าก๊าซไข่เน่านะครับ
อย่างไรก็ตามอาจารย์ออสก็ขอส่งกำลังใจให้กับครอบครัวและญาติของผู้สูญหายทุกนายด้วยนะครับ
สรุปตัวเลขตอนนี้ครับกำลังพลบนเรือหลวงสุโขทัยเนี่ยนะฮะ
ไปภารกิจดังกล่าวเนี่ย หนึ่งร้อยห้า นาย ได้รับการช่วยเหลือแล้ว เจ็ดสิบหก นาย
ตัวเลขเสียชีวิต สิบสี่ นายนะครับ
ในจำนวน สิบสี่ นายเนี่ยสามารถระบุชื่อยืนยันตัวตนได้แล้ว หก นาย
คงเหลืออีกแปดที่อยู่ระหว่างการพิสูจน์ทราบอัตลักษณ์บุคคล
แต่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของกองเรือนี้แหละฮะ
อีกหนึ่งร่างเนี่ยที่เก็บกู้ได้เมื่อวานยังไม่มีหลักฐานบ่งชี้ว่าเป็นกำลังพลของกองทัพเรือ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบเพิ่มเติมดังนั้นตัวเลขค้นหาผู้สูญหาย

ทันทีที่มีความคืบหน้าเพิ่มเติมจะรายงานให้ทราบต่อไป
และขอเป็นกำลังใจให้กับทุกครอบครัวครับ